คุณผู้ชมครับช่วงนี้เราขอนำคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูภาพของเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ
ประสบกรณิกรชาวไทยต่างหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยครับ
ในงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทันทีที่เห็นกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากพระเมรุมาตรติดตามจากรายงานครับ
ย้อนกลับไปเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที
ทันทีที่กลุ่มควันพวยพุ่งออกจากพระเมรุมาตรขึ้นสู่ท้องฟ้า
ประชาชนด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

จิตอธิษฐานให้พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร

ขณะที่บางคนถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่และร้องไห้ออกมา
ขณะที่บางคนยังคงนั่งมองพระเมรุมาตร
เพื่อบันทึกความทรงจำครั้งสุดท้าย
เพราะยังใจหายกับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้
แต่แม้ในหลวงรัชกาลที่เก้าจะจากไป
พระองค์จะสถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์
ใจหายค่ะเพราะว่า
คือจริงนี่ก็รอเข้ามาตรงนี้แบบ

เนี่ยเพิ่งจะปล่อยให้เข้ามาเนี่ยตีหนึ่งกว่า
แล้วก็ก็เลยมาคิดว่าจะมานั่งปักหลักรอตอนนี้จนกว่าแบบไฟจะมอดแล้วก็ถึงจะกลับ
เพราะท่านเป็นในหลวงที่ ที่คนที่ว่าที่อื่นไม่มีเหมือนแล้ว
ท่านดีแต่ทุกคนท่านเหนื่อย
จิตใจหาย อธิษฐานว่าขอให้ท่าน เกิดชาติหน้าให้ท่านมาเป็นพ่อหลวงเราใหม่
วันพรุ่งนี้ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จพิธีก็จะกลับ
ภาพตัวเองคู่กับพระเมรุมาตร

ที่ยังมีควันพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า
เพื่อเตือนตัวเองว่าครั้งหนึ่งในชีวิต
ได้มาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของชาวไทย
ส่วนที่เห็นอยู่นี้คือเวทีการแสดงหนังใหญ่เบิกหน้าพระ
และการแสดงเบิกโรงหนังใหญ่
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงมหรสพสมโพธิ
พระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครั้งนี้

และการแสดงเบิกโรงหนังใหญ่
เวทีที่สอง การแสดงละครหุ่นหลวงและหุ่นใน
และเวทีที่สามการบันเลงดนตรีสากล
ซึ่งแต่ละจุดก็มีประชาชนเข้ามาจับจองพื้นที่อย่างแน่นหนา
ส่วนหนึ่งมาจากประชาชนที่ปักหลักร่วมงานพระราชพิธี
อยู่ที่บริเวณหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำจุดคัดกรองที่สาม
อนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ได้
สำหรับการแสดงมหรสบสมโภช

ให้เป็นเครื่องปลอบประโลมคลายทุกโศกแก่ประชาชน
ภายหลังจากเสร็จสิ้นพระราชพิธี
ถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ขณะเดียวกันก็ถือเป็นการน้อมส่งพระองค์ท่าน
สู่สวงสวรรค์อย่างสมพระเกียรติที่สุด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน